กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมครับไปกันที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่าคนเกือบทั้งจังหวัดท้องเสีย

ใช่ค่ะไปดูกันหน่อยเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
วันนี้มันมีรายงานข่าวแบบนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ว่ามีหลายครอบครัวเขาเกิดอาการท้องเสีย อาหารเป็นพิษ อาเจียนพร้อมกันเป็นจำนวนมากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
และแน่นอนว่าพอเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวบ้านออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะว่าที่ท้องเสียกันหลายบ้านหลายครอบครัว
ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมาจากการบริโภคอาหารที่มันไม่สะอาดหรือเปล่า
และเรื่องของสภาพอากาศอีกนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับสสจจังหวัดราชบุรีกันหน่อย
ไปดูซิว่าไอ้กระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียนะคะ
ที่มีจำนวนมากผิดปกติแต่อย่างใด
เบื้องต้นมีการตรวจสอบไปกับข้อไปไปกับร้านขายยาต่างๆในอำเภอเมือง
เขาก็บอกว่ายังไม่พบนะลูกค้าที่มาซื้อยาแก้ท้องเสียมากๆเป็นจำนวนมากๆเนี่ย
ก็เลยบอกว่าอยากจะชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะ
และการที่มีการแชร์ข่าวแบบนี้นะคะอาจจะทำให้คนตื่นตระหนกได้
ทีนี้ทีมข่าวของเราเลยอยากรู้ค่ะ
ลงพื้นที่สำรวจร้านขายยาแถวนั้นกันหน่อย

ร้านขายยาแต่ละแห่งเขาก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ยาที่ขายดีในช่วงนี้มีแบบเดียวเลยค่ะ
คือยาแก้ปวดลดไข้ค่ะคุณอรัชพร อืม
ไม่ใช่ยาท้องเสียนะค่ะ